สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับครับวันนี้ขอขอเป็นปากเป็นเสียงให้บุคลากรทางการแพทย์โดยเฉพาะผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนเขาต้องการให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยได้รับวัคซีนเร็วกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้เขาก็ทำจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี
ผมก็คิดว่าถ้าเอาจดหมายนั้นเนี่ยมาเผยแพร่อีกทีหนึ่ง จะเป็นแรงกระตุ้น ให้นายกรัฐมนตรีและผู้ที่เกี่ยวข้อง ได้เห็นความสำคัญของเขา
ที่เห็นในภาพเนี่ยคุณหมอเฉลิมหานพาณิชย์ซึ่งเป็น นายกสมาคม โรงพยาบาลเอกชนครับ
พวกเราต้องทำงานกับผู้ป่วยทุกวันในฐานะที่พวกเราเป็นบุคลากรทางการแพทย์ เราไม่ปฏิเสธการรักษาเราพร้อมช่วยเหลือคนไข้
แต่ว่าในฐานะที่พวกเราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันพวกเราก็มีญาติพี่น้องต้องกลับไปดูแล
ทุกๆวันพวกเราเสี่ยงกับการติดเชื้อมาตลอด ไม่รู้ว่าวันไหนจะนำเชื้อกลับไปแพร่ให้คนที่บ้าน
จึงขอความกรุณาพณท่านพลเอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ช่วยจัดสรรวัคซีนให้กับบุคลากรทางการแพทย์โดยเร่งด่วน
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน
อ่านจดหมายนี้แล้วรู้ได้เลยครับว่าที่กระทรวงสาธารณสุขเคยบอกมาตลอดว่าจะเร่งฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์
เป็นการเร่งด่วนนั้นเนี่ย ยังไม่ได้เป็นไปตามนั้นครับ
โดยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชน ที่เขาเขียนจดหมายถึงนายก
ฉะนั้นก็หวังว่า นายกคงจะเร่งสั่งการไปถึงผู้เกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีน
คือควรจะเร่งฉีดวัคซีนขนานไปกับการฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลของรัฐด้วย
ทีนี้ถัดมาเรื่องประเด็นการจัดซื้อวัคซีนของประเทศเรา
ที่ผ่านมาก็ได้มีคำอธิบายว่าเราได้เตรียมการเรื่องการจัดซื้อวัคซีนไว้ยังไง
คนฟังก็เข้าใจได้ครับ
คำถามที่เคยถามถามกันมามันหวนกลับมาเป็นคำถามอีกแล้ว
เช่นถามว่า ทำไมรัฐบาลจึงผูกขาดอยู่กับวัคซีนแค่สองยี่ห้อ
เช่นถามว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้องค์การเพศรัชกรรมและโรงพยาบาลเอกชนให้เขาช่วยติดต่อนำเข้าวัคซีนยี่ห้ออื่นๆ มา
บริการฉีดให้ประชาชนที่ยอมจ่ายเงิน
จ่ายเงินเพื่อฉีดวัคซีน
มันจะได้เป็นวัคซีนทางเลือก
มันจะได้ฉีดให้ประชาชนได้มากขึ้น
มันจะได้ทั่วถึงเร็วขึ้น
มันจะได้หยุดยั้งการแพร่ระบาดรับเชื้อ

พอถูกกดดันรุมร้าวกันมากเข้า
นายกรัฐมนตรีก็ตั้งคณะทำงานกิจการ
มาพิจารณาการจัดการฉีดวัคซีนขึ้นมา
ภารกิจของคณะกรรมการชุดนี้คือ
ให้ช่วยเร่งเรื่องจัดหาวัคซีนเพิ่มเข้ามา
แล้วให้รู้ผลภายในสามสิบวัน

ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงสาธารณสุขหลายคน

การฉีดวัคซีนเป็นไปตามแผนและเป้าหมาย

เขามองว่าเราฉีดวัคซีนได้ช้า
ครอบคลุมประชากรได้น้อย

ถ้าคนไทยได้รับวัคซีนช้าแบบนี้
มันจะมีผลต่อการท่องเที่ยว
เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย

ที่ประชากรฉีดวัคซีนทั่วถึงมากกว่าประเทศเรา

แต่ว่าปัญหาก็คือว่า
เราจะเร่งมือในการฉีดวัคซีนยังไง
เพราะโดยสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นตอนนี้
บุคลากรทางการแพทย์ทุกฝ่าย

อยู่ในสภาพงานล้นมือแล้วทั้งนั้น

คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งเอาภาพมาให้ดู

ก็ไม่ได้กินเป็นเรื่องเป็นราว
เวลาที่นอนก็อยู่ในสภาพที่
คำโบราณเขาเรียกว่าซุกหัวนอน
คือเอาหัวซุกเข้าไปให้พอได้

ฉะนั้นการจะจัดเจ้าหน้าที่
ส่วนหนึ่งไปเร่งฉีดวัคซีน

ทำให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติอยู่หน้างาน

เพราะว่างานหน้างานในการรับมือกับโควิด
รับมือกับคนไข้มันก็ล้นมืออยู่แล้ว
นี่คือภาวะที่ยุ่งยากลำบากที่สุด
ของการบริหารจัดการระบบสาธารณสุขที่เป็นอยู่

พวกเราภาคประชาชน

ช่วยโดยไม่ทำให้ตัวเองติดเชื้อเพิ่มขึ้น

ไม่เพิ่มภาระให้หมอให้พยาบาล ถ้าเราไม่ติดเชื้อก็เท่ากับว่า
เราได้ช่วยเขาทางอ้อม ช่วยประเทศด้วย
ไม่ต้นสิ้นเปลืองงบประมาณในการรักษาในเรื่องค่ายาค่าวัคซีน
ฉะนั้นถ้าทุกคนช่วยกันตระหนัก ช่วยกันระวังตัว
สถานการณ์มันจะคลี่คลายลงไปได้มาก สโลแกนที่บอกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ย
เออมันมีความหมายตรงนี้ มันมีความหมายว่า ถ้าเราหยุดเชื้อได้
ก็เราทำให้หมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์เหนื่อยน้อยลง
ทีนี้มาถึงเรื่องการประชุมสบคที่จะมีขึ้น

นี้เนี่ย มาตรการต่าง
ก็จะต้องทยอยตามมา ห้างเนี่ยจะเปิดได้แค่สามทุ่ม
บางแห่งเนี่ยอย่างที่เดอร์มอลลามเขาบอกจะเปิดได้แค่สองทุ่มเท่านั้น
เพราะว่าที่นั่นคนเยอะ สถานบริการต่างๆที่คนไปอยู่รวมตัวกันมาก
มันจะย้อนกลับไปเจอสภาพเดิมเหมือนที่เคยเจอกันมาคือต้องปิด
สถานฟิตเนสออกกำลังกายอะไรทั้งหลายเนี่ยท่านเตรียมตัวไว้ แล้วอาจจะถึงขั้น
ถึงจุดล็อกดาวน์แต่คราวนี้เขาจะใช้คำว่า
ล็อกดาวน์เฉพาะจุด target lockdown ที่ล็อกดาวน์ทั่วไปไม่ได้ก็เพราะว่า
นายกเคยประกาศเอาไว้นี่ไม่มีการล็อกดาวน์
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด นี่นายกพูดไว้ก่อนช่วงสงกรานต์
แต่มาวันนี้สถานการณ์มันบีบบังคับ ให้คำประกาศของนายกต้องถูกปรับเปลี่ยน
ถึงจะไม่มีการล็อกดาวน์ แต่จะเป็นการล็อกดาวน์บางจุด
ก็ขอให้คนที่เกี่ยวข้อง เตรียมรับผลกระทบทางธุรกิจกันต่อครับ
เราเดินทางมาถึงจุดที่เราไม่มีทางเลือก
เราต้องปรับตัว ต้องปรับธุรกิจ เราต้องปรับวิถีชีวิต
แล้วเราก็ต้องสู้ แล้วก็ที่ประโยคที่ผมพูดไว้เมื่อวานก็คือว่า
อย่าดื้อกับหมอครับ หมอขอให้ทำอะไรก็ทำ
หมอขอให้ช่วยกันว่ากาดอย่าตกเราก็ต้องระวังตัว
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะก็ทวนคำพูดอาจารย์แล้วฮะ
อย่าดื้อกาดต้องไม่ตกต้องไม่ประมาทนะครับช่วยคุณหมอเขาหน่อยนะฮะ